กลุ่มไอซิสก็ได้เปิดเผยคลิปวีดีโอนะครับ
เรียกร้องให้สมาชิกก่อเหตุโจมตีในรัสเซีย
ส่วนที่ซีเรียหน่วยกู้ภัยเร่งช่วยประชาชนในจังหวัดอิดลิบ
ที่ได้รับผลกระทบจากสารที่คาดว่า
เป็นแก๊สคอลีนที่ถูกทิ้งลงมาจากเฮลิคอปเตอร์ครับ
โดยมีผู้ได้รับสารพิษทั้งหมด สามสิบสาม คนนะครับ

ซึ่งแพทย์เมืองซาราเคประบุว่าเฮลิคอปเตอร์ลำหนึ่ง
ได้ทิ้งถังบรรจุแก๊สคอลีนสองถังลงมาเมื่อช่วงดึกวานนี้

แต่ยังไม่ชัดเจนว่าฝ่ายใดเป็นผู้ก่อเหตุ
ขณะที่ทั้งฝ่ายรัฐบาลซีเรียและฝ่ายกระบดต่างปฏิเสธและกล่าวหาซึ่งกันและกัน
เมืองซาราเคเป็นพื้นที่ยึดครองของฝ่ายกบฏ
ส่วนจุดที่ประชาชนได้รับผลกระทบจากการโจมตีด้วยแก๊สพิษนั้น
อยู่ใกล้กับจุดที่เฮลิคอปเตอร์ของรัสเซีย
ถูกกลุ่มกระบดยิงตกเมื่อวานนี้
ขณะบินกลับฐานทัพหลังปฏิบัติภารกิจส่งความช่วยเหลือที่เมืองอเลปโป
จนทำให้ผู้ที่อยู่บนเฮลิคอปเตอร์ทั้ง ห้า คนเสียชีวิต
แต่ยังไม่ชัดเจนว่าเป็นกลุ่มกระบดกลุ่มใด
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ก็เคยมีหลักฐานบ่งชี้ว่า
ชาวเมืองซาราเคปเคยถูกโจมตีด้วยอาวุธเคมี

แต่ทางการซีเรียก็ได้ออกมาปฏิเสธ
ส่วนเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาได้มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอผ่านโลกออนไลน์

ส่งคำขู่ไปยังประธานธิบดีวาลาดิมีปูติน
ว่าจะโจมตีรัสเซียพร้อมกับเรียกร้องสมาชิกไอซิส
สังหารประชาชนในรัสเซียด้วย
แม้จะยังไม่มีการยืนยันว่าคลิปวิดีโอดังกล่าวเป็นของไอซิสจริงหรือไม่
แต่คลิปดังกล่าวก็ถูกโพสต์โดยบัญชีผู้ใช้งานของสมาชิกไอซิส

ขณะที่รัสเซียและสหรัฐกำลังหารือในการเพิ่มความร่วมมือด้านกองทัพและข่าวกรอง
เพื่อปรับปรามกลุ่มไอซิสและอัลกออิดะในซีเรีย